ถนนข้าวสารของไทยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินึกถึงนะครับ
เวลาที่เดินทางมาเมืองไทยนะครับแต่ว่าวันนี้มีกรณีปัญหาเกิดขึ้น
เมื่อมีกองถ่ายภาพยนตร์จากต่างประเทศมาใช้สถานที่ที่ถนนเข้าสารในการถ่ายทำภาพยนตร์
โดยพยายามที่จะจัดฉากแล้วก็ทำให้เหมือนกับว่าถนนเส้นนี้คือถนนที่เป็นแหล่งของเซ็กทอย
เรื่องราวที่เกิดขึ้นมีชาวบ้านไปเห็นนะครับแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันน่าดูทีเดียว

ต้นของเมืองไทยอย่างถนนข้าวสาร
กำลังจะถูกย่ำยีจากการที่กองถ่ายทำภาพยนตร์ต่างชาติ

กลายเป็นแหล่งโลกีที่เต็มไปด้วยแผงขายเซ็กทอย

ทำให้นายกสมาคมผู้ประกอบการค้าถนนข้าวสาร

ล้วนทำลายภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของไทย

ไม่ขายเซ็กคุณต้องไปถ่ายที่อื่นที่เขามีขายเซ็กกัน
ของเรานี่การท่องเที่ยวเราคุยถึงประเพณี
วัฒนธรรมของเราชีวิต

ต้องดูแลให้ได้ดี
อย่าให้มีเกิดขึ้นซ้ำรออีก
ไม่ว่าจะขนข้าวสาร
หรือที่อื่นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวของเรา
มันหมายถึงภาพพจน์ของเรา
ไม่ต่างจากตำรวจนครบาลชนะสงครามที่ยืนยันว่า
ขณะที่กองถ่ายต่างชาติเริ่มถ่ายทำ

รองผู้กำกับการจราจรสนชนะสงคราม
อยู่ในเหตุการณ์สั่งห้ามถ่ายทำทันที
พร้อมเรียกทีมงานและบริษัทผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์
มาแจ้งข้อหาไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงาน
กระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
โดยเปิดเผยร่างกายและตั้งวัตถุใดบนถนน

และความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง
รวมทั้งข้อหาทำให้แพร่หลาย
โดยสิ่งลามกมีโทษจำคุกไม่เกินสามปี
หรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนเรื่องตัวคลิปตัวอะไรเนี่ยมันปรากฏในภายหลังในช่วงระหว่างการเก็บหรือการรื้อถอนนะครับที่ท่านรองภูดล
ได้สั่งยกเลิกนะครับในเรื่องของการถ่ายทำนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับบริษัทเนี่ยตั้งอยู่ที่ ชลบุรี นะครับก็มีการนะครับนำหมายเรียกให้กับทางโรงพักพื้นที่ที่เกี่ยวข้องนะครับประสานกับทางตำรวจท่องเที่ยว
นะครับก็เชิญตัวนะครับกรรมการบริษัทมีสองคนนะครับก็รับแจ้งว่าเนี่ยครับก็ หนึ่งนายเนี่ยกำลังเดินทางเข้าไป
หลังพนักงานสอบสวนสอบปากคำนักแสดงได้ให้การว่า
ภาพยนตร์เรื่องนี้ตัวละครทั้งหมด
มีเนื้อหาการดำรงชีวิตอยู่ในประเทศจีน
โดยไม่ได้มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับถนนข้าวสารของประเทศไทย
ล่าสุดผู้บริหารบริษัทถ่ายทำภาพยนตร์
พร้อมทนายความเข้าพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียก
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาแล้ว
แม้ว่าการยุติถ่ายทำภาพยนตร์ของทีมงานต่างชาติ
ทำให้พวกเขาต้องสูญเสียเงิน สาม ล้านบาท
แต่ก็ไม่เท่ากับการที่ภาพลักษณ์ของประเทศไทยจะถูกย่ำยี
ที่ไม่รู้อีกกี่ปีจะกรอบกู้ชื่อเสียงคืนมาได้